คุณผู้ชมบอกมาแบบนี้ครับคุณวรพรคุณผู้ชมฮะ
อันนี้เป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นนะฮะที่แสดงความเห็นเข้ามา

วันนี้ความคิดเห็นหลากหลายเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าถือว่าอยู่ในช่วงสำคัญ
นะคะหัวเลี้ยวหัวถ่ออีกจุดหนึ่งเหมือนกันนะคะว่าทางที่ประชุมจะมีการตัดสินใจอย่างไร
เพราะว่าเป็นการเรียกประชุมด่วนนะคะคุณผู้ชมระหว่างสบค.
แล้วก็ทีมแพทย์ต่างที่เกี่ยวข้องรวมถึงตัวนายกรัฐมนตรีด้วย
ท่ามกลางกระแสข่าวว่ากรุงเทพนั้นจะล็อกดาวน์หรือไม่นะคะ
นี่เป็นการประชุมที่ต้องบอกว่าต้องมีการจับตานะคะ
โดยพลเอกประยุทธ์นายกรัฐมนตรีค่ะ

วันนี้เป็นประธานในการประชุมนะคะร่วมกับคณะที่ปรึกษา
ไม่ว่าจะเป็นตัวแทนสาธารณสุข กระทรวงแรงงาน กระทรวงมหาดไทย เป็นการประชุมเพื่อพิจารณาข้อดีข้อเสียนะคะในการล็อกดาวน์กรุงเทพมหานครและพื้นที่สีแดงเข้ม นายกเนี่ย
ว่าวันนี้ทั้งหมอทั้งนายกและรัฐบาลก็โดนกันเรียบ
ไม่ทราบหมายความว่ายังไงนะคะแต่ก็ไม่เป็นไร
คิดว่าหลายอย่างแก้ปัญหาได้ด้วยความร่วมมือระหว่างกัน
เพราะฉะนั้นขอรับฟังความคิดเห็นจากทุกฝ่าย
ก็ต้องสั่งให้คนรับผิดชอบทำให้ได้
เพราะยังมีปัญหาอีกหลายเรื่องทั้งคลัสเตอร์

โดยเฉพาะแรงงานที่เป็นแหล่งสำคัญ
หลายคนบอกว่าทำไมจีนแก้ปัญหาได้
ต้องถามว่าเขามีวินัยหรือไม่ห้ามคนของเขาได้ไหม
แต่ส่วนของไทยห้ามคนของเราได้มากน้อยแค่ไหน

อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่นายกรัฐมนตรีได้เอ่ยในวันนี้นะคะ
ก่อนหน้านี้ในการแถลงข่าวของสบคแพทย์หญิงอภิสมัยศรีรังสรรค์
ผู้ช่วยโฆษกสบคก็เปิดเผยว่ากรมควบคุมโรคนั้น
เสนอให้ล็อกเป็นจุดค่ะจากสามองค์ประกอบ
ก็คือปิดพื้นที่ความเสี่ยงสูงกันเฉพาะบุคคลกลุ่มเสี่ยง
พื้นที่ที่มีแรงงานต่างชาติและปิดกิจกรรมเสี่ยง
มากกว่าการปิดทั้งกรุงเทพมหานครหรือทั้งจังหวัดค่ะ
แต่ว่าตอนนี้ก็มีการเรียกว่าชั่งน้ำหนักกันนะคะ
ทั้งข้อดีข้อเสียเดี๋ยวต้องจับตาดูนะคะ
ว่าผลการประชุมจะออกมาเป็นอย่างไร
ผู้สื่อข่าวของเราก็ติดตามการประชุมอย่างใกล้ชิดทีเดียว
เดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้ายังไงเราจะรายงานให้ทราบเลยค่ะ